เหตุการณ์นี้ก็ต้องให้ตำรวจช่วยครับที่ลำปางมีเจ้าพ่อปล่อยเงินกู้
ถูกทุบหัวตายนะฮะ และภาพวงจรปิดเนี่ย ค่ะ
จับวินาทีตอนที่เจอผู้ต้องสงสัยน่าจะก่อเหตุเอาไว้ได้

เป็นวินาทีที่ผู้ชายเสื้อสีดำคนนี้นะฮะตอนแรกเหมือนยืนคุยอะไรกันอยู่
ไม่รู้กับผู้ตายผู้ตายนั่งเก้าอี้อยู่ลูกศรสีเขียวชี้นะฮะ
คนก่อเหตุลูกศรสีแดงหลังจากนั้นไม่นานครับ
สิ่งที่เขาทำก็คือเนี่ยเขาเปิดเสื้อแล้วหยิบ

บางอย่าง และ อ้อมไปข้างหลังแล้วทุบเลยครับ โอ้หยิบ แล้ว โอ้ย
การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
คุณผู้ชมครับ นายอนันตสินหรือว่าป๋าศาสตร์ครับ
เป็นเจ้าพ่อเงินกู้อายุหกสิบสี่นั่งที่เก้าอี้ไม้ในบ้านพัก
อยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดลำปางและผู้ชายอีกคนหนึ่ง
คือเราเห็นแต่ด้านหลังเขาไง อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ย ค่ะ
ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วก็คุยอะไรก็ไม่รู้
มีจังหวะเมื่อกี้หันหน้ามาแล้วแมสยังไม่ได้เอาขึ้นมาใส่ปิดนะฮะ
คือเห็นแวบแต่มันยังไม่ชัด
ไม่นานนักครับผู้ชายคนนี้เสื้อสีดำเนี่ย
หยิบอะไรสักอย่างที่ซ่อนไว้ข้างหลังคาดว่าเป็นค้อน
และทุบไม่ยั้งจนป๋าศาสตร์เนี่ย สิ้นใจตาย
เมียผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอขายของพยายามโทรหาประสาทหลายครั้ง
ไม่มีใครรับสายเธอเอกใจแล้วปกติโทรไปปั๊บปราสาทรับสายทันที
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ เธอเอะใจเลยขับรถกลับมาที่บ้าน
เปิดประตูรั้วหน้าบ้านเห็นประสาทนอนคว่ำหน้าแล้วเลือดไหลอาบเต็มพื้นเลย
ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยแต่ช่วยไม่ทันแล้วครับ เพื่อนบ้านอย่างลุงปาน
ลุงปานบอกว่า เมื่อวานนี้ ได้ยินเสียงเมียผู้ตายกรี๊ดลั่นบ้านเลยตอนแรก
คือเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นช่วงบ่ายแก่แต่กว่าจะมาเจอศพนี่ก็ช่วงหัวค่ำแล้วนะครับ
แล้วเพื่อนบ้านก็พอมาดูนี่ก็โอ้โห ช็อกเหมือนกันนะ ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นใครลุงปานบอกเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่
ได้ยินมาว่า น่าจะเป็นลูกหนี้หรือเปล่า เป็นลูกหนี้ที่เคยมา
กู้เงินไปจากปราศาสตร์ และหลังจากนั้นคงจะมีเรื่องทะเลาะกัน
หรือไม่อย่างไรลองฟังลุงปานฮะ คือตกใจมากเลยใช่ไหม ตกใจเขาร้องแฟนเพื่อนมากันนึกว่าทะเลาะกันนึกว่าอะไรจริง ก็ไปดูไปดูยายน้อยร้องอี๊ดเลยเรานึกว่าทะเลาะกันก็ไปดู สามสายแล้วครับ เราไปเจอศพสภาพ
เขาก็คือตอนนั้นก็คือฟุบกับเก้าอี้ ฟุบกับเก้าอี้อยู่ คนที่ฆ่าเนี่ยเขาเป็นใครอะ ไม่รู้นะ แฟนเก่า ก็ คือเป็นลูกค้าเงินกู้เขา ประมาณนั้นใช่ไหม
ล่าสุดครับตำรวจสภเขลางนครที่ลำปางพร้อมกับชุดสืบ
จังหวัดลำปางรู้ตัวผู้ต้องสงสัยก่อเหตุแล้ว
เห็นว่าเป็นพ่อค้าขายบะหมี่เกี้ยวครับชื่อในต่องอายุสี่สิบ

และอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับ
สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากปมเหตุเรื่องของการกู้เงิน
ผู้ก่อเหตุเคยกู้เงินจากผู้ตายคือปราศาสตร์เนี่ย
สองหมื่นนะฮะกู้สองรอบรอบละหมื่นบาท
แต่หลังเนี่ยไม่มีตังค์มาส่งคืน

แต่อาจจะตกลงกันไม่ได้หรือไม่อย่างไร
ก็เลยก่อเหตุดูภาพนี้หยุดภาพนี้ก่อนฮะ

มีผ้ากันเปื้อน มีผ้ากันเปื้อน ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบและยืนยันอีกครั้งว่า
ใส่ผ้ากันเปื้อนมาพ่อค้าหรือเปล่า
แต่อย่างที่ตำรวจบอกไงว่าข้อมูลตอนนี้เบาะแส
ต้องสงสัยเป็นพ่อค้าขายบะหมี่เกี้ยว

และอยู่ระหว่างการขอหลักฐานเพื่อออกหมายจับ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมทางคดี